คุณผู้ชมครับมาอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องของลำไยหายทองคำ

ซึ่งจริงแล้วที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี

เขาจะมีการจัดงานคอนเสิร์ต
ซึ่งคนซื้อตัวซื้อบัตรไปแล้วราคาหนึ่งร้อยบาท
เพื่อไปชมลำไยหายทองคำ
แต่ปรากฏพอถึงงานคอนเสิร์ตนะ
ลำไยไม่โผล่มาในคอนเสิร์ตนะครับ

ระหว่างผู้จัดงานกับทางนายห้างประจักรชัย
ผู้จัดงานก็บอกนายห้างประจักรชัยเบี้ยว
แต่ว่าคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตเขาบอกว่า

ที่บ่เอาเงินไปมัดจำเขา

ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นที่เขาโมโหไงคุณ
ซื้อตัวซื้อบัตรแล้วตั้งหนึ่งร้อยบาท

ไปเจอลำไยหายทองคำสาวสุดเซ็กซี่
แล้วก็เป็นศิลปินโปรดของพวกเขานะครับ
แต่พอถึงเวลากลับไร้เงาของนักร้องสาวนะครับ
ก็นี่แหละครับหลังจากที่เป็นเหตุการณ์นี้
ก็มีการโพสต์กันในโลกโซเชียลใช่ไหมฮะ
โพสต์คลิปเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นทุบสังกษี
ล้อมบริเวณเวทีจัดแสดงคอนเสิร์ตพร้อมทั้งโวยวาย

ซึ่งจริงจัดแสดงที่สนามฟุตบอลด้านข้างที่ว่าการอำเภอสำโรง

ศิลปินมาไม่ได้ไม่ได้มีเหตุสุดวิสัยแต่อย่างใด
แต่ผู้จัดงานบ่เอาเงินไปมัดจำเขา
ขายหน้าเขาบ่อในอำเภอสำโรง
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็สร้างความไม่พอใจ
กับประชาชนที่มารอชมคอนเสิร์ตอย่างมาก

ก็คือนางสาวนพัฒนามสมมุตินะครับ

เล่าถึงเหตุการณ์ในคลิปบอกว่าเมื่อคืนวันที่เจ็ดมกราคม
เธอเองกับเพื่อนก็ซื้อบัตรคอนเสิร์ตคนละร้อยบาท
เข้าไปดูคอนเสิร์ตในงานปีใหม่ของอำเภอ

นักร้องสาวลำไยหายทองคำจะมาแสดงภายในงาน
แต่เมื่อวงดนตรีขั้นเวลา
เล่นกันไปจนถึงที่กำหนดแล้ว
คนดูก็ตื่นเต้นเมื่อไหร่ลำไยจะขึ้นเมื่อไหร่ลำไยจะขึ้น

รอนะปรากฏว่าไม่ปรากฏกายของสาวลำไยมาเลย
แล้วก็เวลาเที่ยงคืนงานเลิก
สุดท้ายสาวลำไยไม่มา
ไม่มีการแสดงของลำไยหายทองคำนะครับ
เรื่องนี้ทางผู้จัดงานก็คือนายขุมทรัพย์แก้วคูณอธิบายถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าตัวเขาเองก็เป็นเพียงผู้ประมูลงาน
ในการติดต่อประสานงานกับศิลปินแต่เหตุการณ์นี้ทำให้ตัวเขาเอง
ซึ่งเป็นผู้จัดงานเนี่ยโอ้โหถูกต่อว่าต่อขานตำหนิอย่างรุนแรงนะครับ
ด้านของนายรังสรรค์ที่ถูกอ้างว่าเป็นผู้ที่ประสานกับศิลปิน
และค่ายหายทองคำกับในห้างประจักรชัยเนี่ย
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
โดยบอกว่าก่อนหน้าวันงานผู้ประสานงานของทีมเขาเองทีมรังสรรค์เนี่ยนะฮะ
ได้มีการพูดคุยกับทางหายทองคำ

แต่พอถึงงานกลับไม่มีลำไยมาแสดง
เรื่องนี้ก็อยากจะขอโทษพี่น้องอำเภอสำโรง
ด้วยการจัดคอนเสิร์ตให้ชมฟรีเป็นการถ่ายโทษ

แต่ก็ต้องดูนะเขาจะจัดใครแล้วเอาศิลปินที่ไหนมาอีกนะครับ
ส่วนเรื่องนี้นายธรรมนูลแจ่มสายนามอำเภอสำรง

ซึ่งมีการดำเนินการของภาคเอกชนเข้ามาประมูลทั้งสิ้น
ทางอำเภอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีส่วนได้ส่วนเสียใดเลย
ขณะที่เฟซบุ๊กประจักษ์ชัยหายทองคำ
หายทองคำเรคคอร์ดก็โพสต์นะครับว่า
แฮชแท็กขอชี้แจงงานที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบล
ลำไยไม่ได้ไปแสดงเพราะทางผู้จัดไม่มัดจำมา

ต้องขออภัยพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านในความผิดพลาดครั้งนี้
จึงเรียนว่าผู้จัดควรจะออกมารับผิดชอบ
และอย่าแอบอ้างชื่อเขาไปหากินอีกนะครับ
เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปโบ้ยกันไปโบ้ยกันมานะครับ

แต่ต้องดูว่าผู้จัดแล้วก็ผู้ประสานงาม
จะมาจัดแสดงคอนเสิร์ตแบบถ่ายโทษยังไงอีกนะครับ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะ

เพราะคนซื้อตัวอยากไปดูลำไยหายทองคำ
ซื้อไปตั้งร้อยบาทแล้วก็กี่คนล่ะฮะ